พาไปที่นี่ชาวบ้านเข้ามารวมตัวกัน
มาขอโชคขอลาบจากจอมปลวกที่มีรูปร่างคล้ายกับเสียญพญานาคครับ
เอ้าเนี่ยจอมปลวกแปลกที่ว่าต้องมาขอโชคขอลาบกัน
ยามค่ำคืนด้วยนะแหมกลางคืนไม่หลับไม่นอน
ออกมาขอโชคขอลาบ
เนี่ยฮะดูสิครับรูปร่างของจอมปลวกที่นี่
ตรงหัวกระดายเนี่ยดูมันหงิกงอนะ
ทำให้สารตรงนี้หัวกระดายไม่แห้งเลยฮะ
โอ้โหนี่คือที่มาของคำว่าหัวกระดายไม่แห้ง
ก็คนแวะเวียนมามาเยี่ยมเยือนในยามค่ำคืนเลยนะเนี่ย หัวกระดายนี้เลย
ถูกต้องฮะเชื่อกันว่านี่คือสารพ่อปู่ไปแล้ว
เพราะว่ามีมีอะไรมีอะไรจอมปลวกที่คล้ายพญานาคเนี่ย
ก็ว่าจะเป็นปู่พญานาคและมาสิงสถิตอยู่
แล้วยังไงล่ะเขาบอกว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำด้วยไง
ก็คาดว่ามีพญานาคก็คงจะเลื้อยขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ไปถามอาจารย์ที่เขาเป็นร่างทรงดีกว่า
เขาบอกว่ามาตั้งสองท่านนะที่มาทำพิธีให้ในครานี้
นี่ครับอาจารย์มนต์มีอยู่ท่านหนึ่ง
อาจารย์มนต์เนี่ยเสื้อสีน้ำเงินอีกท่านหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ดูนะ
อาจารย์มนต์เสื้อสีน้ำเงินฮะท่านนี้นี่แหละ
เขาบอกว่าเคยมาทำพิธีขอของดีของเด็ดที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
คือมันอยู่ติดกับแม่น้ำอย่างที่ผมบอกติดกับแม่น้ำห้วยทับทัน
ก็เลยเชื่อว่าปู่พญานาคนี่แหละมาสิงสถิตอยู่ที่นี่ครับ
ส่วนอีกหนึ่งอาจารย์อาจารย์สิงห์อาจารย์สิงห์เสื้อสีขาว
ท่านนี้บอกว่านี่มาทำพิธีในคราวนี้เห็นชัดเห็นแบบตรง
สองตัวบ้างสามตัวบ้างก็ต้องรอลุ้นกันไปว่ามันจะเป็นไปตามที่ท่านนั้นเห็นหรือไม่

น่าจะต้องเห็นปลวกเป็นอย่างแรกชัดเจนที่สุด
แต่ถ้าอยากจะลองไปดูด้วยตัวของคุณเองลองลงพื้นที่กันไปที่ตำบลก่อแก้วอำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์
เขาทำพิธีกันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อยากจะไปอยากจะดูผลลัพธ์เลย

ก็เข้าไปดูต่อในกรุ๊ปไลน์เอาแล้วกัน
ไหนล่ะกรุ๊ปไลน์ที่นี่ไม่มี

ก็ดูในไทยรัฐออนไลน์นี่แหละหรือไม่ก็เพจตลอดข่าว

เออใช่ ทางนั้นแหละดีที่สุด เออ
วางก่อนเลยดีกว่า ช่วยแล้วนะ